สำหรับกรณีเรื่องของการตั้งด่าน
คราวนี้ไม่ได้วิภาควิจารณ์เรื่องด่านนะ
ภาควิจารณ์ตำรวจที่ไปตั้งด่าน

ครึ่งบนเนี่ยเป็นเครื่องแบบตำรวจแหละ

คนก็มองว่าเอ๊ะแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้ตั้งด่านก็ได้เหรอ

ทำไมมันมาเป็นแบบครึ่งกลางแบบนี้

อย่างที่เห็นเป็นยีนสีน้ำเงินชัดเจน
แต่ข้างบนเป็นเครื่องแบบของตำรวจ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาก็แชร์เผยภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะ

เอ๊ะ ทำไมกางเกงข้างล่างมันคนละสีกับเสื้อล่ะ
ทำไมมันกลายเป็นกางเกงยีนไปได้
แล้วนี่มันคือช่วงเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่หรือ
ใส่แบบนี้มาปฏิบัติหน้าที่มาตั้งด่านแบบนี้มันเหมาะสมแล้วหรือ

โซเชียลมีเดียศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าสปกตรเขาออกมาชี้แจงภาพนี้ด้วยนะ

เหตุการณ์ในภาพเกิดขึ้นวันที่หนึ่งมีนาคมเมื่อวานนี้

เขาออกไปปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรวจที่รับผิดชอบ
และกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเครื่องแบบตำรวจ
แต่ระหว่างนั้นเขาเดินออกมาคุยกับกลุ่มเพื่อนตำรวจบริเวณริมถนน
ประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาเห็นก็เลยถ่ายภาพ
แล้วก็โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียค่ะ
ซึ่งตำรวจนายนี้เขามีการเขียนรายงานชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เพื่อนำเรียนผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องทราบแล้ว
เบื้องต้นผู้บังคับบัญชาก็ตักเตือนในเรื่องความไม่เหมาะสม
แล้วก็อาจจะมีการลงโทษทางวินัยด้วยนะคะ
ก็เป็นตำรวจของสพนสูงใต้ของมุกดาหารเขานะฮะ
เรื่องนี้พบตรรับทราบแล้ว
ก็กำชับตำรวจทุกนายในการแต่งเครื่องแบบ
คือบางทีมันก็พูดยากนะบางทีเหมือนคนขับรถผ่านเห็นปุ๊บสแนปปั๊บ
คือมันก็แค่ช่วงเวลาสั้นตรงนั้นครับ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ย
เกิดขึ้นแบบนั้นจริงไหมหรือว่าอย่างไรกันแน่
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ปรากฏกายต่อประชาชน

เหมือนบางอาชีพนะที่เขาต้องแต่งเครื่องแบบ
แล้วก็ต้องแบบว่าเคร่งครัดตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอย่างสจวดอย่างแอร์เลยนะใช่ไหม